ดูด้านหลังหวิดสังเวยเหล็กก่อสร้างโผล่แทงยางระเบิด
คุณผู้ชมจะโทษความช่วยนี้กับผู้รับเหมาได้ไหม

ดอมคุณผู้ชมมันโผล่ขึ้นมาจากถนน
อยู่ริมถนนโผล่ขึ้นมาแหลมแบบนี้แบบนี้
แล้วรถคันนี้ขับมา
ล้อซ้ายหน้าล้อซ้ายหลังเหยียบ

ทีนี้มันไม่ได้มีอันเดียวนะ ไม่ได้มีอันเดียวเป็นทางเลยเป็นระยะเลย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ตพอยางแตกใช่ไหม
จอดรถปั๊บเอาลงมาดูรถตัวเอง
สะดุดพลาดล้มหน้าทิ่มหัวไปเจาะกับเหล็กเลือดอาบ
นี่สภาพพันผ้าก๊อสอยู่แบบนี้กู้ภัยมาช่วยแบบนี้

โอ้โห สะดุดเหล็ก แล้วหัวก็ไปโดนเหล็กอีก รีบบอกเลยที่ไหน ใช่
ใช่ นี่พี่เบิร์ตถามว่าที่ไหนใช่ไหม โอ้ดูดิ
เอาที่ไหนก่อนเลย อยู่ตรงใกล้ๆกับร้านสอสุนีฮาร์ดแวร์
อยู่ที่สัตหีบชนบุรีค่ะเขากำลังสร้างเขากำลังซ่อม
เขากำลังทำถนนใหม่แต่นี่กู้ภัยที่สัตหีบนะ
ไปตรวจสอบโอ้ยคนเจ็บอยู่ตรงนั้น แล้วจุดตรงเนี้ยค่ะ
คนเจ็บที่ว่าเนี่ยคือคุณภัยทูลคุ้มระทึกค่ะ
แล้วระทึกจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เสื้อผ้านี่อาบเลือดหมดเลยนะเลือดเนี่ยก็ติดอยู่ตรงไอ้เหล็กแหลมด้วย
กู้ภัยมาถึงนี่ต้องประถมพยาบาลให้นอนเปรย์บอร์ดแล้วดูสิ
โอ้โหดูเลือด เลือดเยอะมากค่ะ
ทำแผลก่อนส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้กัน
รถของพี่ภัยทูลเนี่ยยางแตกคุณผู้ชม
ยางล้อหน้าซ้ายยางล้อหลังซ้าย
รถโตโยต้าของพี่เขาเนี่ยอุ้ยยางแตกสองเส้น
เพราะว่ามันเป็นไอ้ตรงที่มาเหยียบเหล็กที่มันแหลมโผล่แทงขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไอ้เหล็กเส้นที่ว่าที่มันโผล่ขึ้นมา
ขึ้นมาเหนือจากผิวถนนแบบเก้าสิบ เก้าสิบองศาแบบนี้

เซนนะต่อไปหลายจุดเลยค่ะ

ก็จริงเขาก็ขับรถมาตามถนนปกติเนี่ยนะ
พอมาถึงตรงเนี้ยล้อซ้ายเขาอะทั้งหน้าทั้งหลังอะ
เหยียบเหล็กเส้นที่โผล่ออกมารถก็เลยยางแตกเลย
ทีนี้ตัวภัยทูลเพื่อนผมก็ลงมาดูสิ

ก้าวพลาดล้มหัวไปเจาะแบบนี้ค่ะ
รถแกเหยียบอะไรมา
เหล็กข้างทางแล้วไม่ไม่มีอะไรกั้นนะครับเหล็ก
มีแต่กล้วยแดงแดงพอแกลงมาแล้วแกล้ม

ครับแล้วก็เหล็กเสียบหัว

สัญญาณเตือนไฟส่องสว่างไม่ได้มีอะไรเนี่ย

มีอุปกรณ์อะไรที่ป้องกันอันตรายที่แบบเห็นชัดเจน
ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุสมมุตินะเกิดเป็นอะไรขึ้นมา
อันนี้เขาฟ้องทางแพ่งได้นะ
ผู้รับเหมาถึงถามไงว่าข่าวนี้จะโทษจะโทษใครได้
ผู้รับเหมาเอาป้ายเตือนมาติดไหม
หรือว่าต้องมีการดำเนินการอะไรไหมที่ไม่ใช่อยู่แค่นี้ค่ะ
ไม่งั้นจะมีคนอื่นที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้อีก

กลายเป็นซวยซ้ำซวยซ้อนรถยางแตกไม่พอ

ไม่ได้มีอะไรที่ดูแล้วเป็นการป้องกัน
หรือว่าเตือนเลยแล้วโผล่มาแบบนี้

ผมไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะแก้ไขอะไรยังไงนะ

ร้านสอสุนีฮาร์ดแวร์นะ

ทาง อยู่ใกล้อยู่ใกล้แต่พี่เบิร์ตดูนะถ้าเกิดสมมุติว่า
เลยตรงเหล็กเส้นไปมันคือขอบทาง

ไม่ใช่รถนะแต่เป็นคนเดินริมทาง
โอ้โหแล้วโดนไอ้เหล็กเส้นนี้ตำเข้าไปนะ เออ